ส่วนเรื่องนี้เนี่ยพ่อค้าขายไก่คุณผู้ชม

รุมสี่คนนะมารุมซ้อม

เฮ้ยต้องเล่นถึงปืนเลยเหรอ?
เลยอะ อะไรอะ เนี่ยมันเอาปืนมา

ที่เขียนผู้ก่อเหตุคือมาด้วยกันหมดเลยนะคุณผู้ชมฮะ
มีสองคนเนี่ยถือปืนกลยาว

เสื้อแดงกับเสื้อลายเดินจากไปนะ
แล้วก็มีคนที่ถือปืนเดินตามหลังไปด้วยครับ

สายไหมต้องรอดคือภรรยาของคนเจ็บครับ ชื่อคุณอาทิตยา เธอเล่าให้ฟังว่า เช้าวันเสาร์ที่ผ่าน
มาห้าพฤศจิกายนสามีเธอเนี่ยก็นั่งดื่มกับเพื่อนอีกคนนึง
ข้างตึกเอื้ออาทรซอยสายไหมสามสิบสามทับหนึ่ง
ทีนี้มีชายสองคนอายุน่าจะสักยี่สิบกว่าก็วัยรุ่นนั่นแหละ
โจเลยนะเดินผ่านไปท่าทีลุกลี้ลุกหล่น
สามีเธอก็เลยมองตามด้วยความสงสัยเฮ้ยมันเป็นอะไรกัน
สักพักสองคนนั้นครับ เดินย้อนกลับมาถามครับพี่เบิร์ตครับ
สองวัยรุ่นย้อนกลับมาถามสามีเธอว่า
มองทำกรวยอะไร มองทำกรวยอะไร เออ เออ
อก็เลยโต้เถียงกันเดอย่างเงี้ยเล่นมาถามแบบนี้หาเรื่องกันนี่หว่า ครับ
ชายสองคนนั้นหายไปสักสิบนาที กลับมาจำนวนมันเพิ่มว่ะ
เพิ่มมาเป็น๔คนนะมารุมทำร้ายครับเอาขวดตีหัว
แล้วทุบขวดอะให้เป็นแบบปากฉลามอะ อ่า
แล้วแทงสามีเธอไม่ยั้งเลยมีแผลทั้งที่หัวลำคอหลังแขนขานี่
โอ้โหแทงจนหนำใจแล้วก็หลบหนีไป
แล้วก็เป็นตามภาพนี้เลยคุณผู้ชมคือมีเพื่อนอีกสองคน
ถือปืนยาวคุมเชิงอยู่แล้วแบบนี้ใครจะกล้าโต้ตอบกลับอะ
คุณอาทิตยาบอกว่าเธอนำหลักฐานจากวงจรปิดไปแจ้งความไว้ที่สอนอสายไหม
แต่ตำรวจเนี่ยจับคนจับคนก่อเหตุมาได้แค่คนเดียวจากสี่คน
ครับแล้วก็ยึดมาได้แค่ปืนสั้นนะ
ไอ้ปืนยาวที่ยืนคุมเชิงอยู่เอามาไม่ได้ครับ
ทีนี้คุณอาทิตยาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวกลุ่มคนร้ายมันจะกลับมาล้างแค้นนะดิ
ตอนนี้สามีเธอต้องไปหลบอยู่ต่างจังหวัดเสียการเสียงานหมดเลย
โอ้ไปฟังคุณอาทิตยาหน่อยฮะ

แล้วก็คือกลัวมากเลยกลัวว่าเขาจะไม่จับ
เพราะว่าได้ยินวัยรุ่นคุยกันว่าเขาไม่จับหรอกสองคนอะ
เพราะว่าเป็นเด็กของเขา ช่วยงาน ของเขา เด็กของเขานี่คือใคร

หนูไม่รู้เขาพูดเด็กวัยรุ่นพูดกันแค่นี้ค่ะ
เป็นเด็กเด็กอะไรฮะ เด็กเด็ก

เหตุการณ์เนี่ยเกิดวันเสาร์นะคุณผู้ชมอาจจะต้องให้เวลากับตำรวจสนสายไหมทำงานหน่อย
ตอนนี้จับมาได้คนหนึ่งแล้วเห็นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังเร่งตามจับอีกสามคนมาดำเนินคดีให้ได้ครับ